พูดถึงเรื่องของการบีบแตรกันบนท้องถนน
ต้องบอกก่อนว่าจริงแตรรถเขาทำขึ้นมาเพื่อให้เอาไว้ใช้เป็นสัญญาณเตือน
อันตรายว่าออกมาไม่ได้นะอันตรายนะฉันเบรกไม่ทันนะ
หลบนะ แบบนั้นถูกไหมคะแต่ว่าหลายต่อหลายครั้งค่ะไอ้
การบีบเนี่ยบางทีบีบสั้นบีบยาวบีบบ่อยลากเสียงแป้นแบบนี้
มันก่อให้เกิดอารมณ์แล้วก็ก่อให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาสหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน
เหมือนครั้งนี้มีกระบะคันนึงค่ะเขาก็จอดรออยู่ตรงทางกลับรถ
กำลังจะรอกลับรถปรากฏว่ามีกระบะคันหนึ่งขับมาเลนข้างข้างนะ
แล้วปาดหน้าเขารอกะว่าจะแย่งกลับรถก่อน
เขาก็เลยบีบแตร่เตือนไปสองทีค่ะเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นไปดูกัน
พี่ต่อแถวพี่ต้องต่อแถว มาทำแบบนี้ไม่ได้พี่มาทำแบบนี้
ดีนะที่คนถ่ายคลิปไม่เปิดประตูลงไปเพราะถ้าลงไปรับรองวางมวยแน่นอน
แน่นอนขนาดกระจกยังต่อยเลย
รถไม่มีไฟเลี้ยวเอ้าแล้วพี่ซ่อมก่อนไหมล่ะก่อนออกมาขับน่ะ

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนถ่ายคลิปเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นตรงจุดกลับรถเส้นลาดกระบัง
ตรงนี้เนี่ยเขาเปิดให้กลับรถได้แค่เลนเดียว
ทุกคนเวลาจะกลับรถก็ต้องต่อกันเป็นแถวเดี่ยวถูกไหมคะ
แล้วก็กลับทีละคันทีละคันไปเรื่อยแต่คันนี้เหมือนปาดออกมาเลนข้าง
แล้วก็ปาดหน้าคันนี้ที่รอกลับรถอยู่
เขาก็เลยบีบแตร่เตือนไปสองครั้งให้รู้ว่าทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
เนี่ยเท่านั้นแหละหัวร้อนเลยลงมาแล้วก็โวยวายเลย
รถไม่มีไฟเลี้ยวทำแบบนี้ได้ยังไง
แล้วก็มีการทุบกระจกรถแบบนี้อารมณ์ขึ้น
คือคนถ่ายคลิปเองก็ไม่ได้บอกนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าอะไรกันหรือเปล่าแต่ก็
นี่แหละคุณผู้ชมเอาเหตุการณ์นี้มาให้คุณผู้ชมดูกันว่า
หลายต่อหลายครั้งการบีบแตร
บางทีมันบีบด้วยเจตนาที่จำเป็นต้องบีบจริง
แต่คนส่วนใหญ่เวลาได้ยินเสียงแตรเข้าหูเนี่ย
เหมือนมันเป็นสวิชอะไรบางอย่างที่แบบไปกดปุ่มโกรธอะ
เอาจริงนะบางทีมันเหมือนแบบเหมือนไปด่า

นิดเดียวเขาบีดแตรเขาอาจจะเตือนเราก็ได้

เขาบีดแร่เขาอาจจะขอทางคุณก็ได้